ก็เพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนอาชีพ

ค่ะ คือเมื่อหกโมงเย็นเนี่ยนายกรัฐมนตรีแถลงภาพรวม
ของสถานการณ์โควิดสิบเก้าในบ้านเรานะตอนนี้

ซึ่งอาศัยอำนาจตามมาตราเก้าของพรกฉุกเฉิน
แต่ว่ามีการประกาศถึงข้อยกเว้น

ว่าใครจะได้รับการยกเว้นสามารถออกไปได้

แต่เรารู้กันอยู่แล้วแหละว่าหนึ่งในนั้นที่ยกเว้น
ก็คือบุคลากรทางการแพทย์ อ๋อใช่ครับ
เขาบอกว่าเขาก็มีเอกสารมีบัตรประจำตัว
เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์
มีเอกสารรับรองจากทางโรงพยาบาล
แล้วก็ต้องออกมาจากโรงพยาบาลในช่วงที่เขาประกาศเคอร์ฟิลล์พอดี

พยาบาลสาวท่านนี้บอกว่าพอไปเจอด่านเป็นด่านเคอร์ฟิลล์ในพื้นที่นนทบุรี
ก็มีการยื่นบัตรประชาชนยื่นบัตรประจำตัวการปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพยาบาล

แต่เจ้าหน้าที่ที่ด่านถามคำถามเยอะมาก
ถามคำถามเยอะบางกรณีเนี่ยถึงขั้นที่ให้บุคลากรทางการแพทย์ต้องลงจากรถ
ไปต่อคิวที่ด่านเคอร์ฟิลล์ไปสแกนบัตรประชาชน
ซึ่งปัญหาก็คือพยาบาลเหล่านี้ที่เขาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
เขาบอกว่าหนึ่งเขาทำงานสิบหกชั่วโมงนะ
ในโรงพยาบาลคือทำงานเหนื่อยมาก
แล้วก็ออกมาดึกแล้วเป็นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์
พอมาเจอด่านโอ้โหเจ้าหน้าที่สักถามคือนานจริง
ทำไมไม่อ่านแค่บัตรอ่านแค่เอกสาร
แล้วก็มันเห็นชัดอยู่แล้วว่าเขาเป็นบุคลากรทางการแพทย์จริง

แล้วเจ้าหน้าที่บางท่านถามคุยกันว่า
เอ๊ะพยาบาลนี่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ไหมอย่างนี้ค่ะ

อันนี้คือสิ่งที่เขาสงสัยแล้วก็เลยโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
ก็เลยมีการแชร์โพสต์นี้กันเยอะเลย
มีท่านหนึ่งนะคะเป็นพยาบาลโรงพยาบาลรัฐในจังหวัดนนทบุรี
ไปเจอกับด่านเคอร์ฟิลล์เขาบอกว่าทำงานมาตั้งสิบหกชั่วโมงแล้วอะ
กำลังกลับบ้านช่วงประมาณเที่ยงคืนสิบห้านาทีของคืนวันที่แปดเมษายน
แสดงหลักฐานแสดงเอกสารหมดเลยปัญหาคือเจ้าหน้าที่ไม่อ่าน
แต่ถามข้อมูลเยอะมากเจ้าหน้าที่ถามว่าไปไหน
เธอก็ตอบกลับไปว่ากลับบ้านค่ะเพิ่งลงเวรแล้วก็ยื่นบัตรให้ดู
เจ้าหน้าที่ถามต่ออีกโรงพยาบาลอะไรทำงานกี่โมงถึงกี่โมง
หน่วยงานไหนพยาบาลท่านนี้ก็บอกว่าอ้าวก็บัตรที่ให้ดูมันก็บอกหมดแล้วนี่
แล้วมาซักเธอเยอะมากอะเธอก็ตอบนะเธอก็บอกว่าเป็นพยาบาลค่ะ

คือกว่าจะอนุญาตให้เธอไปได้เนี่ย

บอกว่าเวลาตรงนี้มันสำคัญกับการพักผ่อนของเธอมาก

แต่ช่วงตีหนึ่งของวันที่เก้าเมษายน
ก็มีรุ่นพี่พยาบาล
ทำงานโรงพยาบาลเดียวกัน
เจอกับเหตุการณ์คล้ายกันด่านเดียวกันเลย
เจ้าหน้าที่ถามว่าไปไหนครับพยาบาลก็ตอบไปว่าอ๋อจะกลับบ้านค่ะ
ลงเวรที่โรงพยาบาลแล้วก็ยื่นบัตรให้
เจ้าหน้าที่ถามว่ามีใบบันทึกข้อความยืนยันไหม
พยาบาลรุ่นพี่ของผู้หญิงคนนี้ของพยาบาลท่านนี้
ก็งงว่าเอ๊ะแล้วต้องใช้ใบบันทึกข้อความด้วยเหรอ
ไม่มีใครบอกนี่ว่าต้องใช้ใบบันทึกข้อความ
สุดท้ายเนี่ยนะคะพยาบาลรุ่นพี่ท่านนี้ต้องโทรศัพท์
กลับไปที่โรงพยาบาลให้โรงพยาบาลพิมพ์ใบบันทึกข้อความ
แล้วให้โรงพยาบาลส่งมาให้ตำรวจคุณผู้ชม
ตั้งแต่ตีหนึ่งนะกว่าจะเสร็จเรียบร้อยกระบวนการตรงนี้
ตีสองคือชั่วโมงนึงอะหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทางโรงพยาบาลก็เลยบอกว่างั้นให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนก็เตรียมใบบันทึกข้อความเอาไว้ให้เสร็จสับจะได้สบายใจผ่านด่านจะได้เร็วหน่อย ล่าสุดเมื่อคืนก็ยื่นหลักฐานให้กับเจ้าหน้าที่มีใบบันทึกข้อความแล้วครับ ด้วยนะแต่ก็เจอคำถามเดิม ปัญหามากกว่าเดิมคือกลายเป็นว่า อืม
ลงจากรถไปต่อแถวสแกนบัตรประชาชน แล้วเจ้าหน้าที่ก็ถามพยาบาลว่าเอ๊ะพยาบาลคือบุคลากรทางการแพทย์หรือเปล่านะ นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่
ไม่เข้าใจว่าทำไม ต้องใช้เวลานานทำงานก็หนักแล้วเอกสารก็มีครบทุกอย่าง
มีพร้อมแต่กระบวนการที่มันนานตรงนี้ พยาบาลเหล่านี้บอกว่ามันคือเวลา
พักผ่อนนะคะกลายเป็นว่าเหลือเวลาพักผ่อนสี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็ต้องตื่นมาทำงานอีก
ตรวจสอบแล้วก็เป็นพื้นที่ของสอนอทุ่งสองห้อง ผู้กำกับก็ชี้แจงว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ ทั้งสามคืนที่ผ่านมาที่มีปัญหา
ตามที่เล่าเนี่ยนะคะทั้งสองฝ่ายก็เข้าใจกันดีแล้ว
เพียงแต่ว่าพอมันเป็นเหตุการณ์สามคืนสามเหตุการณ์ก็กลายเป็นว่ามันเหมือนกับสื่อสารไม่ตรงกัน
หลังเกิดเหตุก็ให้เจ้าหน้าที่ไปทำความเข้าใจไปขอโทษพยาบาลแล้วว่าเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อน
แล้วก็ยืนยันว่าบุคลากรทางการแพทย์ได้รับการยกเว้นแน่นอนนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ของด่านเขาก็อนุโลมยกเว้นให้อยู่แล้ว
โศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่าตอนนี้ก็เลยกำชับไปที่ด่านตรวจทั่วประเทศ
ให้การปฏิบัติเป็นไปในแนวทางเดียวกัน
แล้วก็ขออภัยมาณที่นี้จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะคะ
ซึ่งในส่วนของข้อยกเว้นในเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิลล์เนี่ย
มีการประกาศผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจไปเมื่อสักครู่นี้
คือก็มีการประกาศแล้วว่าถึงแม้ว่าจะได้รับการยกเว้น
ผู้ที่ได้รับการยกเว้นก็ต้องมีเอกสารที่ชัดเจน
แล้วถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ขอวัดอุณหภูมิขอตรวจอะไรเราก็ต้องให้ความร่วมมือด้วย
คือยังไงก็ต้องมีเอกสารยืนยันจากหน่วยงานต้นสังกัด
เขาจะได้ชัดเจนสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ด่านตรวจว่าอ๋อคุณจำเป็นต้องออกมาในช่วงเวลานั้น ใช่ค่ะ